อ่าอันนี้แบบ แต่เขาก็บอกเขาจะไปอยู่นะ

ถ้าหากว่าคุณร้องเพลงนี้ผ่านปั๊บ

เขาไม่เท่าไหร่หรอกแต่เราอะเอาไปเยอะแล้วนะ

เป๊กกี้ศรีธัญญาเจ้าของเพลงลมพัดตึง
ถึงวันมีบ่าว มาแอวมาอู้มาแซวเป็นคนลำพูน

ถ้าปัญญาร้องไม่ได้ตกรอบ ปัญญาโจ
ร้องได้ให้ล้าน